อะส่วนข่าวนี้หมดอนาคตเลยลูกเอ้ยอายุสิบเจ็ดนะคุณ
ตีสองไม่หลับไม่นอนคือไปเที่ยวไปเที่ยวกันที่ร้านเหล้า
เขม่นกันสุดท้ายมาก่อเหตุแทงค่ะทั้งเจ็บทั้งตาย
คนก่อเหตุอายุสิบเจ็ดเองมีภาพจากกล้องวงจรปิด

ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตอนตีสองแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพ
หลังจากนั้นวัยรุ่นที่โดนไล่ก็ไปคว้ามีดวิ่งกลับมาแล้วก็มาไล่แทงฝั่งอริก็ชุลมุนกันละค่ะ
ตำรวจที่นนทบุรีเนี่ยไปตรวจสอบนะคนเจ็บอายุยี่สิบเอ็ดปีนายคงยศสงวนแก้ว
โดนฟันตรงหน้าแข้งเจ็บและอีกคนนึงโดนแทงจนเสียชีวิต
ชื่อว่านายพิชยะหนูคงอายุยี่สิบเอ็ดเหมือนกันคือเขาโดนแทงใต้หัวเข่านะ
แต่ด้วยความที่มันตัดเส้นเลือดใหญ่แล้วเขาก็เสียเลือดเยอะ
ก็เลยเสียชีวิตระหว่างที่นำส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสอบปากคำคนที่เห็นเหตุการณ์จนรู้แล้วว่าคนก่อเหตุอายุแค่สิบเจ็ดเอง
ก็รวบรวมพยานหลักฐานขอสารจังหวัดนนทบุรีจับนะคะ
ข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายแล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธมีดด้วย
หลังจากนั้นค่ะตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มตัวได้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่
มือมีดเนี่ยไปจับกลุ่มตัวได้นี่นี่ที่บ้านเลยนะ
อำเภอบางใหญ่ที่จังหวัดนนทบุรีจับได้เมื่อวานนะ
แล้ววันนี้ตำรวจเอาตัวเยาวชนคนนี้มาสอบถาม
เขาก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นผมไปกับเพื่อนที่ร้านทูบาร์
ผมจะเข้าห้องน้ำฝั่งกลุ่มนั้นมาถามผมว่ามองหน้าไหม
ผมก็บอกว่าผมไม่ได้มองหน้าครับแล้วผมก็ยกมือไหว้ด้วย
พอร้านเลิกเนี่ย กำลังจะกลับบ้าน
กลุ่มฝั่งนั้นน่ะมาไล่ทำร้ายผมก่อนผมก็เลยเอามีดมา
ผมแค่จะป้องกันตัวคุณตำรวจลองฟังเขาดูค่ะ
เฮ้ยไม่ขี้เลยเหรอ
ฝากถึงฝั่งผู้เสียชีวิตด้วยนะครับว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะทำพี่นะครับ
พี่เข้ามารุมผมขนาดนี้ไม่ผมกับพี่นี่แหละครับ

เอง ครับผม
ผมไม่ได้อยากให้พี่เป็นอย่างนี้เลย
ผมไม่ได้อยากมีเรื่องกับพี่ด้วยครับแค่นี้
เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมีการรุมกระทืบกัน
เขามาหาว่าผมไปมองหน้าเขาแต่ว่าผมใส่แว่นดำอยู่
ผมก็เลยถามเขาว่าเขารู้ได้ไงครับ เพราะว่าผมใส่แว่นดำอยู่
น้องเขาบอกพี่เข้ามาเตะมีดผมเอง
ผมไม่ได้มองหน้าเขาตอนนั้นตีสองผมใส่แว่นดำอยู่
ผมไม่ได้มองเลยแต่พ่อของเยาวชนคนนี้เนี่ยนะ
เขาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยลูกชายอะลูกชายผมก็โดนทำร้ายนะ
นี่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางใหญ่พอกลับมาปั๊บลูกก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ในฐานะคนเป็นพ่อนะขอโทษกับฝั่งครอบครัวผู้ตายด้วย
ก็ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรศัพท์ของครอบครัวผู้ตาย
เดี๋ยวจะขอจากตำรวจจะได้โทรไปคุยแต่ถามว่าจะไปร่วมงานศพไหม
ผมคงไปไม่ได้หรอกเพราะว่าคนตายเขาอยู่ต่างจังหวัด
พ่อของคนก่อเหตุบอกแบบนี้นะคะทีนี้ตำรวจก็นำตัวเยาวชนคนนี้
ไปส่งสารเยาวชนและครอบครัวแล้วก็ดำเนินการต่อไปนะคะ
ถึงบอกไงว่าหมดอนาคตเลยพอก่อเหตุแบบนี้ไปฆ่าคนตายนะคะ ค่ะ